หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะสำหรับน้องนายนภัทรค่ะเพราะว่าจู่เนี่ยก็เห็นภาพที่คุณแม่หมูพิมพากรโพสต์เป็นภาพที่น้องนายนั่งบนรถเข็นแล้วก็ต้องนำตัวเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเพื่อแอดมิตอย่างด่วนเลยนะคะโอ้โหตอนแรกตก
เรื่องล่าสุดเฟรนโซนพร้อมกับเผยถึงสาเหตุที่ต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลให้ได้ทราบด้วยไปฟังกันจ้า
กันในร่างกายก็อาจจะ เวลาผ่อนน้อยหรือทำงานหนักอะไรก็จะมีโรคมีอาการเนี้ยกลับขึ้นมาอีกรอบอันนี้ก็ ก็รอผลตรวจเลือดครับแล้วแต่ไข้ก็จะสามเก้าอยู่ อีกนิดนึงประหลอดแตกแล้ว อ่า ทีนี้ทางคุณหมอกังวลอะไรเกี่ยวกับอาการนี้ไหมครับเพราะไข้มันสูงมากสาม อ่าเขาไม่อยากให้มา มางานนี้ครับแต่ก็ผมขอร้องออกมาจนได้ก็ตอนนี้ฉีดยากดอาการไว้แม่เป็นหนักกว่าผม
เราป่วยแล้วก็แอดมินคู่เลยครับตลก
ถามเรื่องยอดยอดเงินใน ไม่ทะลุเป้าหน่อยนะ อ๋อ ใช่ใช่คือดีดีใจมากเลยครับ คือได้
ได้ทั้งหมดยอด หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทครับผมแล้วก็
ตอนนี้ก็นำเงินไปให้กับโรงเรียนทั้งหมดเจ็ดโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ปีหน้าเราจะทำทุกปีเลยไหมคะเป็นประจำ
คิดอยู่ครับเพราะว่าผมอยากเอาเรื่องงานกราฟิกดีไซน์ที่ผมเรียนมาอย่างเงี้ย
แฟนก็สบายใจหายห่วงกันได้นะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีอาการป่วยไข้ขึ้นสูงมาก
สามสิบเก้านี่คือถือว่าสูงมากก็ต้องเข้าแอดมิต
แต่ว่าจริงตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนิดนึงนะ
นิดนึงเท่านั้นแต่คุณหมอก็ยังอยากให้พักผ่อนเยอะ
คนไม่ได้หลงรักน้องนายแค่หน้าตาแต่หลงรักที่หัวใจ
ใจเนี่ยหล่อมากทำเพื่อสังคมมาตลอด
แล้วก็ทำแบบจริงจังกับคุณแม่ด้วยนะ